แต่เริ่มต้นวันนี้ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบ
ตามที่นัดชุมนุมกันไว้ในวันนี้นะครับ
ประชาชนแล้วก็นิสิตนักศึกษาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

นี่คือภาพล่าสุดในช่วงค่ำวันนี้ณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ พื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยที่มีประชาชนและก็กลุ่มนิสิตนักศึกษาที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มประชาชนปลดแอกเดินทางมากันตั้งแต่ช่วงบ่าย
ก็จะมีการใช้แฟลชหรือว่าไฟจากโทรศัพท์มือถือนะคะ
พร้อมทั้งมีการร้องเพลงมีกิจกรรมบนเวทีกันด้วยนะคะ
สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่เดี๋ยวอีกครู่เดียว

ก็จะมีรายงานสดเข้ามาเป็นระยะระยะต่อเนื่องตลอดทั้งรายการ
ถูกต้องครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องดูว่า
ท่าทีต่างข้อเรียกร้องต่างที่จะประกาศ
แล้วก็เรียกร้องกันในวันนี้จะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
นี่คือภาพในพื้นที่นะครับล่าสุดในขณะนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนเนื้อหาต่างรายละเอียดต่างเนี่ย เดี๋ยวจะมีผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาอีกทีนึงค่ะนะครับซึ่งความจริงแล้วเมื่อช่วงบ่ายบ่าย
ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้นัดมาชุมนุมอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็จะยืนกันตรงกันข้ามกันนะคะอยู่คนละฝั่งกัน
แต่ว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็สลายกันไปตั้งแต่ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งได้
ใช่แหละครับท่าทีจากทางรัฐบาลนะครับจากทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
วันนี้ก็มีออกมานะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านรอติดตามกันแล้วกัน ใช่ค่ะ
ส่วนบรรยากาศสดอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราตลอด
ทั้งรายการนะคะจะมีรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะแต่อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ที่มีการนัดรวมตัวกันนะคะที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยสำหรับกลุ่มประชาชนปลดแอก
ค่อยค่อยลำดับเหตุการณ์นะคะบรรยากาศที่ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ
จัดกำลังตำรวจตั้งแผงกั้นเป็นแนวเอาไว้ค่ะก็คือเป็นการคอยดูแลความเรียบร้อยนะคะ
สักประมาณเกือบเกือบบ่ายสองโมงค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าไปพบวัตถุต้องสงสัย
ใส่ถุงวางทิ้งไว้ที่บริเวณลานว่างด้านหลังร้านน่ะนะคะ ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ค่ะ ครับ
ถุงนี้ค่ะก็มีการประสานตำรวจกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดมาทำการตรวจสอบนะคะ
เป็นถุงพลาสติกสีขาวลายสีเหลืองด้านในมีวัสดุทรงกลมถูกพันเทปกาวสีดำเอาไว้นะคะ
ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ได้รับการยืนยันนะคะจากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราที่เดินทางไปดูแลความเรียบร้อย
ยืนยันว่าวัตถุนี้นะคะไม่ใช่วัตถุอันตรายตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีฝั่งแกนนำประชาชนปลดแอกได้ประกาศพร้อมเริ่มการชุมนุม
และขอปิดถนนราชดำเนินฝั่งขาออกตั้งแต่แยกคอกบัวเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ก็มาจับจองพื้นที่กันนะคะนี่ค่ะก็มีการตั้งเวทีใหญ่ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ด้านหน้าเวทีเนี่ยหันไปทางท้องสนามหลวงนะคะยืนยันว่าได้มีการทำหนังสือขออนุญาตชุมนุมอย่างถูกต้องแล้ว
ก็จะปราศัยกันไปจนถึงไม่เกินเที่ยงคืนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ปิดการจราจรถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกคอกวัวไปจนถึงแยกมหาการ
ขอให้ประชาชนไปใช้เส้นทางการจราจรด้านสะพานพระรามแปดแทนค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันนะคะกิจกรรมบนเวทีอย่างที่เห็นมีพิธีกรแล้วก็มีคนเดินทางไปร่วมชุมนุมกัน
ทยอยกันไปเรื่อยตั้งแต่กลางวันจนถึงช่วงเวลานี้ค่ะประมาณห้าโมงเย็น
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มประชาชนปลดแอกก็สลับกันขึ้นเวทีปราศัยแสดงความคิดเห็นยืนยันถึงข้อเรียกร้องนะคะ
สรุปข้อเรียกร้องหลักๆแบบนี้นะคะหยุดคุกคามประชาชน อยากให้มีการร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่
ค่ะ ครับ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยนะฮะเมื่อ ช่วงสายๆเนี่ยมีกลุ่มศูนย์ประสา
หรือว่าชื่อย่อคือสอปศวันนี้มานัดชุมนุมกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เพราะว่ากลุ่มประชาชนปลดแอบเขานัดช่วงบ่าย
แต่ว่ากลุ่มนี้บอกว่าขอนัดสิบเอ็ดโมงนะครับ
ท่ามกลางการมาดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ร่วมสมัยราชดำเนินนะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
กับกลุ่มประชาชนปลดแอกที่เขานัดกันตรงนั้นค่ะคือเรียกว่า
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับในพื้นที่อนุโสรีประชาธิปไตยเหมือนกันนะครับ
ทางกลุ่มสอปศนะครับหรือว่ากลุ่มศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบัน
ที่เคยเรียกร้องเอาไว้สิบข้อนะฮะ
ภารกิจก็คือเพื่อติดตามการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบ
โดยจะมาดูว่าหากเป็นการชุมนุมปกติทางการเมือง
ทางสอปศจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
แต่หากมีการจาบจ้วงมีการละเมิดสถาบัน
ก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ทั้งภาพทั้งเสียงหลักฐานต่าง

จะไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคม
คือทางกลุ่มนี้เนี่ยทางสอปศบอกว่า
ไม่กังวลเรื่องที่จะมีการปะทะกันมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่
เพราะยืนยันว่าไม่ใช่แนวทางของกลุ่มของเขา
เพราะว่าตอนที่มีการนัดหมายจากทางสอปศมานะครับว่า
จะมานัดชุมนุมกันเหมือนกันแล้วมาก่อนตอนสิบเอ็ดโมง
ขณะที่ทางประชาชนปลดแอบนัดตอนบ่าย
ความกังวลก็มาแล้วเพราะว่าก็กังวลกันว่ามันจะมีความรุนแรงบานปลายอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้ทางโลกออนไลน์นะคะ
ก็เขาก็กังวลใจกันว่าจะปะทะกันไหมแต่สุดท้ายไม่มีอะไรนะคะ
แล้วครับเพราะว่าทางกลุ่มสอปศบอกว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็มาประสาน ใช่
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลพื้นที่ก็มาประสานนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นหรือไม่
ก็เลยประสานให้ทางกลุ่มนี้เขาแยกย้ายสลายไปก่อน
แต่เขาก็มีตัวแทนของเขากระจายอยู่ในพื้นที่แถวอนุสวรีประชาธิปไตย
บอกว่าก็เพื่อจะดูว่ามีการล่วงละเมิดอะไรยังไงหรือเปล่า
ผิดกฎหมายตรงไหนเขาจะเก็บภาพเก็บเสียงอะไรของเขาไปนะฮะ
ก็มีการแยกย้ายกันไปเมื่อ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
สำหรับทางกลุ่มสอปสนะครับ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม